มาดูคดีนี้มีความคืบหน้าครับ
คดีลูกเขยโหดฆ่าแม่ยายแล้วก็ยัดโอ่งน้ำข้างบ้าน
สรุปแล้วทำคนเดียวนะฮะลงมือคนเดียวนะครับ
แล้วก็ยอมรับสาภาพบอกว่าถูกด่า
ที่เขาไม่ยอมทำงานเขาก็เลยโมโหก่อเหตุการณ์

ไม่ได้รู้เห็นไม่ได้ก่อเหตุด้วยเขาบอกนะครับ
ฟังเสียงตอนที่พาไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
แล้วก็ชาวบ้านเกือบจะรุมประชาธรรมแล้วนะครับ
ตาตาตา ขึ้นรถเนี่ย ตาบอกผมนะครับ เข้าใจครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะชาวบ้านมาเป็นร้อยนะฮะ
แล้วก็พยายามจะปรีเข้าไปทำร้ายนายชนนาธี
หรือว่าสินอ่วมทองอายุยี่สิบสามปีครับ

มีดแทงแม่ยายก็คือนางสุวรรณ
เรืองอนันสกุลอายุห้าสิบสี่ปีจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
หลังจากนั้นนายชนระธีหรือว่านายสิน
ได้ซ่อนศพแม่ยายไว้ในโอ่งน้ำข้างบ้านพัก
ในอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ
เมื่อวานนี้ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผน
ประกอบคำรับสาภาพในบ้านที่เกิดเหตุ
ชาวบ้านมาเป็นร้อยฮะมารอดู
และเมื่อทำแผนเสร็จสิ้นชาวบ้านพากันล้อมเข้ามาใกล้
หวังจะรุมประชาธรรมผู้ต้องหาครับ
ทำให้ตำรวจต้องรีบพาตัวผู้ต้องหา

แล้วก็ออกจากพื้นที่ทันทีนะครับ
คดีนี้ตำรวจทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายชนนาธี

ซึ่งหลังเกิดเหตุตัวของนายชนนาธี
เขาหลบหนีไปพร้อมกับลูกและภรรยา

ซึ่งนางสาวเบียก็เป็นลูกสาวแท้ของคนตายนะครับ

ต่อมาตำรวจเร่งไล่ล่าติดตามตัว
พบว่าทั้งคู่หนีไปกบดานในจังหวัดนครปฐม
ซึ่งเป็นภูมิลำเนาเดิมของนายชนนาธี
เบื้องต้นนายชนนาธีสารภาพนะครับว่า
ปมเหตุมาจากการที่แม่ยายเนี่ย
มักจะหาเรื่องทะเลาะกับเขาบ่อย

ลูกเขยคนนี้ไม่ทำงานแล้วก็ชอบมาขอเงิน

ว่าตัวเขาไม่มีปัญญาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
กระทั่งช่วงหกโมงเช้าของวันที่สี่ตุลาคม

ก่อนจะบันดาลโทษะเขาบอกแบบนี้นะครับ
คว้ามีดกระหน่ำแทงแม่ยายจนเสียชีวิต
คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะแทงสิบสามแผล
จากนั้นก็แบกร่างของแม่ยายไปซ่อนในโอ่งน้ำข้างบ้าน
ก่อนจะนำสร้อยคอทองรูปภัณฑ์ของแม่ยาย

เขายืนยันครับว่าเขาลงมือเพียงคนเดียว

ต่ออยู่ใส่ตัว แทงมันอยู่ไหน ตอน
ตอนนี้เมียมาหรือยังเมียออกมาดูหรือยัง

แล้วรู้ไหมว่าเราทำอะไรแม่เมียรู้ไหม

มันไม่มีส่งเสียงร้องโวยวายขอร้องขอความช่วยเหลืออะไรไม่มี

ไม่มี แล้วเราไม่เถียงกันทะเลาะกันด่ากันเหรอ?

ได้ยินครับว่าลูกก็ร้องด้วยครับ
ทำไมถึงเอามาไว้ในโอ่ง

ผัวจะบอกว่าเมียไม่เกี่ยวข้องด้วยนะแต่คนที่ฟังข่าวนี้นะคุณบุ๊คก็ต้องสงสัยว่า
ถ้าเกิดว่าเมียรู้ว่าผัวเนี่ยฆ่าแม่ตัวเองแบบนี้ทำไมไม่ไปแจ้งตำรวจล่ะ
หรือทำไมต้องหลบหนีไปด้วยกันแต่ทีนี้ฮะนางสาวเบียร์ซึ่งเป็นเมียของผู้ก่อเหตุ
แล้วก็เป็นลูกสาวของผู้ตายเนี่ยนะครับยืนยันว่าเธอไม่เกี่ยวข้องกับการก่อเหตุ
แต่ที่ตัดสินใจไม่ไปแจ้งตำรวจหรือแม้กระทั่งบอกญาติญาติ
ก็เพราะกลัวว่าสามีของเธอจะไม่ยอมมอบตัวแล้วจะถูกตำรวจวิสามัน
ซึ่งระหว่างที่หลบหนีเธอก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้สามีมอบตัว
คือเธอบอกว่าเธอมารู้ภายหลังนะครับเธอก็เกลี้ยกล่อมให้สามีมอบตัว
แต่สามีไม่ยอมมอบตัวกระทั่งมาถูกจับกลุ่มได้นะครับ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาทั้งคู่ก่อนเลยนะ
ฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แล้วก็ร่วมกันซ่อนเร้นอำพรางศพที่ตำรวจแจ้งข้อหาได้
คือตำรวจคงมั่นใจในหลักฐานว่าเป็นการร่วมมือกันเนี่ยนะฮะ
อกจากนี้ชาวบ้านยังเตรียมขนย้ายโอ่งที่ใช้อำพรางศพของนางสุวรรณเนี่ย
ไปบริจาคให้กับวัดในวันนี้เพราะอะไรคุณ

ใช่สิ ก็โอ่งนี้มีศพอยู่